มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อน

ตึกแถวสี่คูหาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ตรงข้ามนั้นเขาเป็นร้านถ่ายรูปเรียงรายอยู่เยอะหลายร้านเลย

สาเหตุเพราะไฟฟ้าลัดวงจร
แล้วก็ลามไหม้สายสื่อสารที่ระโยงระยางกันอยู่
ก่อนจะลามต่อเข้าไปในตึกแถวด้วยนะครับ
คลิปนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายไว้ได้ก่อนที่รถดับเพลิงจะเดินทางมาถึง
ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้อาคารอย่างรุนแรงนะครับ
ตามสายสื่อสารจำนวนมากที่อยู่บนเสาไฟฟ้า
ฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ช่วงปากซอยผลโยธิน ยี่สิบสอง ครับ
ก่อนที่ไฟจะลุกลามไปติดคูหา
ติด ตึกแถวทั้งสี่คูหานะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสุธิศานำรถเข้าฉีดสกัดเพลิง

หลังไฟมันได้ลามไปติดบริเวณชั้นหนึ่งและชั้น๒
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเข้าช่วยเหลือผู้หญิงสองคน
ซึ่งสำลักควันติดอยู่ที่ดาดฟ้า

แล้วก็รีบประถมพยาบาลนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาล
โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้

คนไปยืนรอรถเมย์แถวนั้นเยอะมาก
ถ้าเกิดตอนเช้าหรือเกิดตอนช่วงเย็น
หรือเกิดตอนช่วงที่คนพลุกพ่านจะเป็นอันตรายกว่านี้นะครับ

เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงกลางดึกนั้นฝนตก
ก่อนจะมีเสียงไฟฟ้าช็อตและมีประกายไฟเกิดขึ้นบนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ลุกลามติดสายสื่อสารจำนวนมากที่สาย
ก็รู้กันอยู่ว่ามันระโยงระยางอยู่บนเสาไฟฟ้า
จากนั้นไฟก็ลามตามสายไฟเข้าสู่ตึกแถวสี่ห้องของร้านถ่ายรูป
ทำให้หลายคนที่อยู่ในอาคารบริเวณนั้นนะครับต่างพากันวิ่งหนีตายกันออกมา
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องตัดกระแสไฟฟ้า
ทำให้บ้านเรือนประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
ส่วนความเสียหายประเมินเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท
แล้วก็เช้าวันนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
จะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ